เรื่องของครอบครัวครอบครัวนี้กันหน่อยค่ะก็เป็นเรื่องที่พี่สาวอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ทนไม่ไหวค่ะที่เห็นแม่เนี่ยติดยานะคะแล้วก็ ทำร้ายลูกของตัวเองนะคะ
อายุสี่ขวบก็คือน้องชายของเธอค่ะทำร้ายลูกนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอถ่ายคลิปแล้วขอความช่วยเหลือค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือบ้านเช่าหลังเนี้ยก็จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยประจำเลย
เด็กอายุสี่ขวบคนนี้คือลูกคนสุด
ท้องนะคือตามรายงานเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็คือมีมีลูกห้าคนต่างพ่อกันหมดเลยเด็กผู้ชายคนนี้เป็นลูกคนสุดท้องของเขา
แล้วคลิปนี้ถูกถ่ายโดยลูกสาวคนโตซึ่งเป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ก็คือเด็กคนนี้ก็เป็นน้องของเขานั่นแหละน้องคนเล็ก
เขาบอกว่าแม่ติดยางอมแงมเลยพอเสพแล้วเสียสติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำร้ายน้องตีน้องพอมีเงินก็เอาเงินไปเล่นพนันในมือถือค่ะ
พอเสียก็อารมณ์เสียแล้วก็มาตีน้องเด็กอายุสี่ขวบก็โดน
คือเป็นที่ระบายอารมณ์แบบนี้นะคะ เธอก็เลยตัดสินใจอัดคลิป ครับ
ส่งไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลืออยากจะให้น้องพ้นจากแม่นะคะ
ตั้งใจว่าอยากจะพาน้องไปเลี้ยงเองหรือไม่ก็ให้ใครก็ได้
ช่วยพาแม่ไปบำบัดหน่อยนะคะไปถามคนข้างบ้านค่ะ
คุณยายที่อยู่ห้องข้างเนี่ยบอกว่าเด็กเนี่ยวิ่งร้องไห้มาขอหลบที่ห้อง
ก็ต้องคอยห้ามนะคะแต่คนเป็นแม่เนี่ยไม่ฟังเลย
ซึ่งตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วนะคะไปไหนแล้วก็ไม่รู้
กระเป๋าขนเสื้อผ้าหนีไปไหนก็ไม่ทราบ
พมจังหวัดนนทบุรีก็ไปตรวจสอบค่ะ

เพื่อที่จะไปดูข้อมูลแล้วก็ไปให้ความช่วยเหลือนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทปรัชญาสินเกื้อกูล
รองภูมิกับสอบสวนสพไซน้อยบอกว่า
ตอนนี้กำลังติดตามตัวแม่เด็กค่ะ
ซึ่งทราบว่าไปทำงานที่ย่านบางบัวทอง
แล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหานะคะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องทีนึง
แม่ก็จะหนีไปสองสามวันแล้วก็กลับมา
ถ้าตามตัวเจอเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
ก็ไปหาข้อมูลนะคะจากเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง
ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าแม่เด็กมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษา

โมโหอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตีลูก
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรใช้เวลาตีก็เอามือตี
ก็เคยห้ามว่าอย่าตีเด็กเลยสงสารเด็ก
แต่แม่ก็ไม่หยุดก็ยังตีเด็กอยู่อย่างนั้นนะคะ
โหอะไรเขาจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ไง

บอกบอกว่าโอ้โหอย่าตีเขาเลยสงสารเขา
เราก็บอกอย่างนี้อย่าไปตีเขาเขาไม่ได้ทำผิดอะไร

เออแล้วก็ขายของเขาก็ไม่หยุด
เขาก็ตีอีก เออเขาก็ตี
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะคะพอถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย
ลูกต้องแจ้งความแม่นะคะถึงจะดำเนินการต่อไปได้
เจ้าหน้าที่พมเนี่ยพาพี่สาวคนโตอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความไปให้ปากคำที่สพไซน้อย
ส่วนคุณยายข้างบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าต้องการจะแจ้งความก็จะอำนวยความสะดวกให้ค่ะ